คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ที่ชนบุรีนะคะ
มีเหตุการณ์ที่พ่อเลี้ยงเมาทะเลาะกับลูกเลี้ยง
พ่อเลี้ยงมีปืนยิงปืนขึ้นฟ้าและอารวาส
แต่สุดท้ายเนี่ยเหตุการณ์นี้ก็โชคดีที่จบลงที่ว่าพ่อเลี้ยงก็เดินจากไป
แต่ประเด็นสำคัญก็คือเขาบอกว่าแจ้งตำรวจแล้วพี่อุ๋ย
แจ้งตำรวจในพื้นที่แจ้งผู้นำท้องถิ่นในพื้นที่
ช่วยแจ้งตำรวจให้หน่อยคือแจ้งทั้งสองทาง
ไม่มาสักทีรอเป็นชั่วโมงไม่มาสักที
นี่ยังดีนะเหตุการณ์นี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างรุนแรงนะคะ
อ่าถ้าเปล่าคุยกับกูกู
มึงกลับไปไอ้เอ็มมึง
นายวันวิวัฒน์อายุสี่สิบเอ็ดปีคือลูกเลี้ยงนะคะ
แล้วก็เหมือนกับว่าอย่างที่เห็นนะคะเหตุการณ์ตอนท้ายเนี่ยมันก็ยังดีที่มันไม่ได้มีความรุนแรงอะไรเกิดขึ้น
แต่เขายิงปืนขึ้นฟ้านะมียิงปืนขู่กันมีอะไรแล้วก็มันมีความเมาด้วยไง
คือด้วยความที่เส้นเรื่องเนี่ย มันน่าเป็นห่วงว่าสุดท้ายปลายทางมันจะมีคนเจ็บมันจะมีอะไรไหม
มันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นแบบนั้นแต่เนี่ยมันมีปืน
อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าข่าวนี้ประเด็นสำคัญคือเขาบอกว่าเขาแจ้งตำรวจแล้วนะ
แจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุนะโทรหานายกอบต ให้ช่วยแจ้งตำรวจอีกทางนึงคือทั้งสองทางเลยอะค่ะ
แต่รอแล้วรอเล่าทำไมตำรวจไม่มาเขาก็เลยมีการโพสต์ข้อความว่าเขาเสียใจกับระบบราชการไทย
รอตำรวจสภ.พานทองด้วยความอดทนอดกลั้น ดีนะมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นแบบรุนแรง รออยู่ตั้งนานทำไมตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ไม่มาสักที
เราเลยส่งทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะ
ห้องเช่าสีส้มตำบลมาโป่งอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีห้องของนายวันวิวัฒน์ถูกล็อกแบบแน่นเลยไม่มีคนอยู่
เราได้คุยกับเพื่อนข้างห้องเขาเล่าให้ฟังว่าในวันวิวัฒน์ที่เป็นลูกเลี้ยงอะค่ะเขาทะเลาะกับพ่อเลี้ยงเขาทะเลาะกันบ่อย
เคยทำร้ายร่างกายกันด้วยแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาทะเลาะกันเรื่องอะไรฟังเสียงเพื่อนข้างห้องค่ะ
ทีมข่าวไปที่สพพานทองเลยค่ะ
ไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
โดยเฉพาะประเด็นที่ว่าทำไมตำรวจมาระงับเหตุช้า
ได้คำตอบจากผู้กำกับการสพพานทองว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องในครอบครัว
ระหว่างนายเอกชัยหรือในเออายุสี่สิบหกปีซึ่งเป็นพ่อเลี้ยง
กับนายวันวิวัฒน์ซึ่งเป็นลูกเลี้ยง
เมื่อช่วงเช้าตัวนายเอกชัยพ่อเลี้ยง
นำปืนพร้อมปลอกกระสุนมามอบตัวกับตำรวจ
พอตรวจสอบพ่อเลี้ยงมีใบอนุญาตในการครอบครองปืน
ก็เลยแจ้งข้อหายิงปืนในชุมชนหมู่บ้านที่สาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตอันนี้แจ้งข้อหาไปแล้วตำรวจบอกนะคะ
ส่วนนายวันวิวัฒน์ลูกเลี้ยงตำรวจก็นำตัวมาสอบปากคำ
ตรวจสอบปืนเขาก็มีปืนเหมือนกันคือเป็นปืนผิดมือค่ะ
เป็นปืนชื่อคนอื่นนะคะแต่ตัวเองครอบครองเอาไว้อะค่ะ
มันเป็นข้อหาปืนผิดมือก็เลยแจ้งข้อหาดำเนินคดีไป
แจ้งข้อหาทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายพ่อเลี้ยงและฝ่ายลูกเลี้ยง
ทีนี้ประเด็นที่ว่าทำไมตำรวจไปช้าที่มีการโพสต์เฟซบุ๊คว่า
ตำรวจสพพานทองไปช้าจังเลย เขาแจ้งตำรวจไปแล้วครับ
เขาแจ้งทางนายกอบตให้ช่วยแจ้งตำรวจอีกทางนึงด้วย
ทางตำรวจสพพานทองบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
นายวันวิวัฒน์แจ้งผู้นำท้องถิ่นอย่างเดียวนะ
ว่าพ่อเลี้ยงมาหาเรื่องแต่ผู้นำท้องถิ่นไม่แจ้งตำรวจ
ตำรวจก็เลยไม่รู้กว่าจะรู้เรื่อง
กว่าตำรวจจะไปถึงกว่าจะไประงับเหตุมันก็เลยช้าไปแล้วไง
สองฝ่ายแยกย้ายไปแล้วไงอันนี้ผู้กำกับการสภ.พานทองบอกแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะ ก็เลยบอกว่าถ้าตัวลูกเลี้ยงแจ้งตำรวจโดยตรงเนี่ย
ตำรวจก็จะไประงับเหตุได้ทันแต่ก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาแจ้งตำรวจตรงด้วยหรือเปล่า
หรือว่าผ่านแค่ทางนายกอบต ครับ